เรื่องของการปราบรามยาเสพติดนะคะ
เกิดขึ้นล่าสุดที่อำเภอกันธรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะคะ

แต่ที่น่าตกใจคือขบวนการนี้เขามีกันสี่คน

เป็นเด็กส่งยา สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูภาพช่วงการปฏิบัติการหน่อยนะคะ
นี่ค่ะช่วงที่เจ้าหน้าที่เข้าไปจับกลุ่มคนแรกเลยนะ
เป็นผู้หญิงก่อนนางสาวนรดีอายุยี่สิบปี
หลังจากตำรวจเขาก็ ส่งสายลับมาแหละ
ล่อซื้อยาบ้า ห้าสิบ เมตร นัดส่งริมถนน
แต่พอนางสาวนรดีมาถึงค่ะ
ไหวตัวทันตกใจโยนยาบ้าพื้น
แต่อย่างไรก็ตามนะคะตำรวจควบคุมตัวไว้ได้
แล้วทำยังไงล่ะไปที่บ้านต่อสิที่บ้านมีอีกไหม
ไปที่บ้านไปเจออีกยี่สิบเมตรซ่อนอยู่ใต้สังกษี
ริมห้องนอนโดยสามีของนางสาวนฤดีอายุสิบแปดปี
รับเป็นเจ้าของอะสิบแปดปีโผล่มาหนึ่งคนแล้วนะคะ
หนึ่งในขบวนการอายุสิบแปดปีแล้วก็ต้องขยายผลต่อไป
มีอีกไหมใครร่วมขบวนการเป็นพ่อค้ายาบ้าอีก
ไปเจออีกสองคนค่ะเยาวชนชายอายุสิบหกปี
และเยาวชนชายอายุ สิบเจ็ด ปี ควบคุมตัวได้พร้อมของกลางยาบ้า หกสิบ เม็ด
เจ้าหน้าที่นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสพกันธรวิชัย
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
จากคดีนี้จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่เองหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองผู้ปกครองเองต้องดูแลเยาวชนค่ะ